ส่วนเรื่องของเกมสำคัญของนักเตะไทยนะครับในการเล่นรอบรองชนะเลิศนัดที่สองของศึกอาเซียนคัพ
ในการเปิดบ้านรับการมาเยือนของมาเลเซียเรามีสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับ
คือเกมรอบรองนัดที่สองเนี่ยเราไม่เคยแพ้เลยนะครับในศึกอาเซียนครับ
เมื่อวานนี้ครับนักเตะก็ลงฝึกซ้อมในช่วงเช้านะครับช่วงเช้ามื้อเดียวเท่านั้น
โดยรายวัชก็ บอกนะครับว่าหลังจากที่กลับมาจากมาเลเซียการซ้อมเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของแท็กติกและความเข้าใจในเกม
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วก็มีการเรียกประชุมเพื่อติวเข้มแท็กติกที่จะใช้ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง
ส่วนวันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับมาเลเซียที่ราชมังคลากีฬาสถานในเวลาเที่ยง สิบห้า
อีกทั้งเกมในรอบรองนัดที่สองครับ
ทีมไทยก็สามารถเก็บชัยชนะได้ สี่ จาก ห้า ครั้งด้วย

เป็นยังไงบ้าง เลขที่สองนะครับมีโอกาสได้เล่นในบ้านทั้งหมด
เพราะว่าเราเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มมาตลอดนะครับ
สถิติเป็นแบบนี้ครับ สองพันเจ็ด เสมอเวียดนาม ศูนย์
นัดแรกในบุกไปชนะ สองศูนย์ เราก็เข้ารอบนะครับ
ชนะอินโด สามหนึ่ง สกอร์รวมชนะ สี่หนึ่ง
แล้วก็ สองพันสิบ ตกรอบแรกไปนะครับไม่ได้ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้
ชนะมาเลเซีย สองศูนย์ สกอร์รวมชนะ สามหนึ่ง สองพันสิบสี่ ครับ
ชนะฟิลิปปินส์ สามศูนย์ สกอร์รวมก็ชนะ สามศูนย์
แล้วก็ สองพันสิบหก ชนะเมียนมา สี่ศูนย์ สกอร์รวมชนะไป หกศูนย์ ครับ
เน้นย้ำโปรแกรมนะครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่
ทีมไทยนะครับเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน
วันพุธที่ห้าธันวาคมนี้ในเวลาหนึ่งทุ่ม
เกมแรกนะครับไทยบุกเสมอมาเลเซียมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
เกมนี้ยิงประตูได้เราก็ชนะทันทีนะครับ
ส่วนฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับในปีหน้าแข่งทั้งหมดสิบห้าชาติ
ก็คัดเอาสามทีมไปชิงแชมป์โลกที่ปารากวัยในปี สองพัน
มีการจับสลากออกมาแบ่งสายครับสี่สาย
ปรากฏว่าไทยเจองานไม่หนักนะครับอยู่ในสายเอ
ร่วมกับมาเลเซียอาฟกานิสถานแล้วก็ปาเลสไตน์

ประธานพัฒนา ฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ประธานพัฒนาฟุตบอลชายหาดเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่า

ก่อนจะไปลุ้นโอกาสในการเป็นหนึ่งในสามโคต้า

ซึ่งเราไม่ได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็ในฐานะเจ้าภาพเนี่ยผมคิดว่า
นอกเหนือจากการจัดแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ
แล้วก็ความที่ เราจะอาจจะมี ในแง่ของการได้เปรียบในการเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ก็ต้องใช้โอกาสนี้แล้วก็พยายามทำหน้าที่ดีที่สุด
เราจะเป็นเจ้าภาพนะครับรายการนี้ เก้าถึงสิบเจ็ด มีนาคม
ที่ชายหาดเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
คือหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามฟุตบอลชายหาด
แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไปเล่นนอกบ้านไปคัดเลือกมา
เราก็มีโอกาสนะครับเราติดหนึ่งในห้าหนึ่งในหกของเอเชียตลอด
ดังนั้นครั้งนี้เรามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะสอดแทรกเข้าไป
เล่นในศึกชิงแชมป์โลกเหมือนที่อดีตที่ผ่านมานั้น
เราเคยไปคว้าอันดับสี่มาแล้วนะครับอันดับสี่ของโลกนะครับ
ทีมชาติไทยเมื่อสู่สมัยนานมาแล้วครับ
สมัยที่ฟุตบอลชายหาดนั้นยังอยู่ในยุคเริ่มต้นนะครับ